คุณผู้ชมครับเราไปดูบรรยากาศสดตอนเช้านี้เลยดีกว่า
เมื่อวานนี้จุดเกิดเหตุที่เรารายงานกัน

ทุกประตูสามารถเข้าไปได้แล้ว ติดอยู่ที่ประตูห้าและประตูหกนี่แหละครับ
ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็มี ทางญาติโยม บังประตูไว้
และตอนนี้มีมาตรการต่างในการที่จะกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
มีการแบ่งพื้นที่แบ่งเขตของเจ้าหน้าที่กับทางญาติโยมด้วยนะฮะ
มีการกางเต็นต์สองสามเต็นต์นะคะรวมทั้งมีการนำแสลนสีเขียวมาปิดบังด้วย
ทำให้เจ้าหน้าที่มองด้านในไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

เพราะว่าคุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานมาจากประตูห้าแล้วก็ประตูหก

เฟื่องระดาแล้วก็คุณสุภัสราคะ จุดบริเวณเรียบถนนคลองแอนแห่งนี้
ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่อ่อนไหวนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุปะทะระหว่างตำรวจพระสงฆ์
แล้วก็ศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปจำนวนหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
ทำให้วันนี้ในส่วนของตำรวจเองก็ยังคงวางกำลังคุมเข้มพื้นที่
เพื่อป้องกันไม่ให้ศิษยานุสิตรวมไปถึงพระสงฆ์
เข้าไปในพื้นที่วัดพระธรรมกายเพิ่มเติม
ขณะที่พระสงฆ์และศิษยานุศิษย์ก็ยังคงนั่งสวดมนต์ทำวัดเช้าค่ะ
บริเวณถนนคลองแอนทางเข้าประตูห้าและหกวัดพระธรรมกาย
ตำรวจยังคงวางกำลังคุมเข้มพร้อมนำรั้วเหล็กและรถบัตรขนกำลังพล
มากั้นบริเวณทางเข้าข้างคลองแอนทั้งสองฝั่ง
เพื่อไม่ให้ศิษยานุสิตเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายเพิ่มเติม
แต่ศิษยานุสิตที่จะเดินทางออกจากพื้นที่สามารถออกได้ตามปกติ
ซึ่งใครที่จะนำรถออกนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจและวัดพระธรรมกายก็จะอำนวยความสะดวกในการเปิดพื้นที่ให้
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของด้านใน
ตำรวจก็อนุญาตให้เข้าไปขายได้ตามปกติ
เพียงแต่ต้องเดินเท้าในการขนสินค้าเข้าไปด้านใน

ส่วนพื้นที่กลางถนนคลองแอน

ได้จัดพื้นที่ให้พระสงฆ์ศิษยานุสิตแล้วก็ตำรวจอยู่
โดยนำแผงเหล็กมากั้นตรงกลาง
และให้ทั้งสองฝ่ายยึดแนวเสาไฟฟ้าเป็นหลัก
หลังเกิดการประทะจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายวันนี้นั้นนะคะ
เช้าวันนี้สถานการณ์ยังเป็นไปตามปกติค่ะ
ตำรวจวางกำลังควบคุมพื้นที่
เช่นเดียวกับพระสงฆ์และศิษยานุสิต
ที่ยังคงปักหลักอยู่ในเต็นต์
โดยมีการนำแสลนสีเขียวนะคะมาปิดด้านหน้าบางส่วน

ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ย่ำยีพระพุทธศาสนาเป็นต้น
ทางนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ขอเข้าไปบันทึกภาพด้านในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
แต่ทางศิษยานุสิตแจ้งนะคะว่าต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่วัด
ที่รับผิดชอบดูแลสื่อเพื่อยืนยันก่อน
จึงจะอนุญาตให้เข้าไปถ่ายภาพได้ค่ะ
คุณสืบสกุลคุณสุภัสราคุณเฟื่องระดาค่ะ
ถือว่าในช่วงเช้านี้ยังอยู่ในความสงบเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
และก็ต้องจับตาค่ะเพราะว่าหลังจากเมื่อคืนนี้
มีพระสงฆ์รวมถึงศิษยานุศิษย์จำนวนหนึ่งนะคะที่เดินทางมา

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านใน
ก็เลยมีการปักหลักค้างคืนอยู่บริเวณตลาดคลองหลวงนะคะ
ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าคลองแอนแห่งนี้

กลุ่มนั้นจะเดินทางมาขอเจรจากับตำรวจอีกครั้งหรือไม่ค่ะ
สรุปว่าเหมือนว่าตรงทางถนนคลองแอนเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ กำลัง ครับ

ส่วนถัดไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ย

ซึ่งก็อยู่บริเวณกึ่งกลางถนนพอดีนะคะ

ก็จะเป็นในส่วนของพระสงฆ์แล้วก็ศิษยานุสิตนั่นเองค่ะ
ถ้าจุดนี้จุดอ่อนไหวมีความคืบหน้าอะไร
คุณระพีพันธ์รายงานเข้ามาในรายการได้เลยนะครับ